มาดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
มีชาวต่างชาติเข้าไปใช้บริการที่สนามยิงปืน

ทีนี้เขาเอาปืนนั้นนะคะจ่อขมับยิงขมับตัวเองนะคะ

ใช่ยืนอยู่ข้างกันเลยเห็นได้จากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ก็เป็นกล้องวงจรปิดในสนามยิงปืนที่ตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ชาวต่างชาติคนนี้เขาก็ไปใช้บริการฝึกซ้อมยิงปืน

พนักงานยืนประจำช่องให้คำแนะนำ
แล้วก็ยื่นปืนออโตเมติกขนาด สิบเอ็ด มม ให้กับผู้ชายคนนี้
พอรับปืนมาแล้วค่ะผู้ชายคนนี้เขาก็เล็งไปที่เป้ายิง
แล้วจู่เนี่ย หันปากกระบอกปืนมาจ่อเข้าขมับของตัวเองเนี่ย

พนักงานที่ยืนอยู่ใกล้จังหวะนั้นเนี่ยพยายามรีบปัดปืนออกแล้ว

ไม่ทันเพราะว่าชายชาวต่างชาติคนนี้เนี่ย
ลั่นกระสุนเข้าขมับฟุบล้มลงได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
พอเกิดเหตุการณ์เนี่ยหน่วยกู้ชีพอบตสาคูแล้วก็กู้ชีพโรงพยาบาลถลางไปตรวจสอบ
พบผู้บาดเจ็บเป็นชายชาวออสเตรเลีย นอนหายใจรวยรินนะคะ
อยู่หน้าลูกฝึกซ้อมยิงแล้วขมับขวาเนี่ยมีรูกระสุนทะลุซ้ายเลยนะคะ
เลือดนองเต็มพื้นไปหมดเลยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนก็ทราบว่าผู้ที่ก่อเหตุมาใช้บริการสนามยิงปืนมาคนเดียวนะคะ
มีพนักงานประจำช่องยิงคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดแล้ว
แต่ก็ยังอาศัยจังหวะนั้นก่อเหตุ
เมืองต้นคาดว่าน่าจะเกิดอาการเครียด
เจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ